มาดูที่วัดแห่งหนึ่งที่จังหวัดสงขลานะคะ
คือก่อนหน้านี้มีพระอคันตุกะเดินทางมาจากประเทศมาเลเซีย
อยู่ที่วัดแห่งนี้เนี่ยนะคะหลังจากนั้นค่ะ
ก็ไม่ได้มีการพบนะว่าพระรูปไหนเนี่ยเป็นโควิดสิบเก้า
แต่เนื่องจากเดินทางมาจากต่างประเทศ
และมาเลเซียเองตอนนี้ก็มีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เช่นเดียวกัน
เพราะฉะนั้นพระที่ใกล้ชิดพระอคันตุกะสิบรูป
จะต้องมีการกักตัว สิบสี่ วัน และสั่งห้ามออกบิณฑบาตด้วยนะคะ
ที่วัดวะมะหันตะมังคลารามหรือว่าวัดหาดใหญ่
หาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะพระชั้นผู้ใหญ่และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เข้าไปตรวจสอบพระอคันตุกะสิบรูป
ซึ่งเป็นพระไทยที่ไปจำวัดอยู่ในหลายรัฐที่มาเลเซีย
แล้วก็เดินทางกลับมาพักที่วัดแห่งนี้นะคะ
สิบเจ็ดมีนาคมที่ผ่านมาพระครูประหลัดพระกฤษ
กัลยานธรรมโมเจ้าคณะตำบลหาดใหญ่เขตหนึ่งและหัวหน้า
วิญญาธิการสงขลาระบุว่าภายหลังทราบเรื่องดังกล่าวค่ะ
ประสานเจ้าหน้าที่สาธารณสุขมาตรวจสอบมาฉีดยาฆ่าเชื้อ
ทำแบบนี้ทั้งวัดเลย และก็ให้พระอคันตุกะทั้งสิบรูป
อยู่เฉพาะหอพักห้ามออกมาอยู่ร่วมกับพระรูปอื่น
นอกจากนี้ยังกักตัวพระลูกวัดทั้งหมดให้อยู่ในกุฏิสังเกตอาการ สิบสี่ วันด้วย
อกจากนี้นะคะคำสั่งห้ามเพิ่มเติมห้ามออกบินทบาท
แต่ยังอนุญาตให้ญาติโยมนำอาหารมาที่วัดได้
หนึ่งในพระอาคันตุกะที่เดินทางมาจากประเทศมาเลเซียบอกว่า
อคันตุกะสิบรูปเดินทางเข้าไทยค่ะสิบเจ็ดมีนาคม
ได้ผ่านการตรวจสอบการซักประวัติจากเจ้าหน้าที่ด่านพรมแดนไทยมาเลเซียแล้ว
และเมื่อเข้ามาพักที่วัดได้กักตัวอยู่ในหอพักหรือในกุฏิตลอดเวลา
ตอนนี้ทุกคนพยายามให้ความร่วมมือในการกักตัว
ถ้าสงสัยว่าตัวเองไปต่างประเทศมา
แม้ว่ายังจะไม่มีอาการกักตัวไว้ก่อนดีที่สุด
อันนี้เป็นวิธีที่ถูกต้องเลยนะคะ